คุณผู้ชมคะอยากจะให้มาดูเรื่องของข้อกฎหมาย
ข้อกำหนดเกี่ยวกับรถตู้โดยสารสาธารณะกันหน่อย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเรื่องของการดัดแปลง

สิ่งต่างเหล่านี้มีข้อกำหนดยังไงบ้างนะคะ
ติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทอง
นำเสนอผ่านเทคโนโลยีกราฟิก immersive ค่ะ
คุณผู้ชมครับรถตู้โดยสารคันที่ประสบอุบัติเหตุ
ชนกับรถกระบาดที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนั้นถือว่า
เป็นรถโดยสารประเภทหมวดสองครับเป็นรถโดยสารที่วิ่งให้บริการ
ระหว่างจังหวัดรัศมีจากกรุงเทพมหานครไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรนะครับ
และตามพระราชบัญญัติขนส่งทางบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
รถตู้ประเภทที่วิ่งให้บริการอยู่ทุกวันนี้นั้นถือว่าสามารถดัดแปลงได้ครับ
ในการเพิ่มเบาะเข้าไปจากเดิมนะครับรถตู้แบบนี้ที่ไปจดทะเบียนเอาไว้กับ
กรมการขนส่งทางบกจะมีเบาะที่นั่งประมาณ เก้าถึงสิบ ที่นั่ง
คือสามแถวครับแถวละสามคนสามสามเป็นเก้า
รวมด้านหน้าคนขับอีกสองที่นั่งเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะไม่เกินนี้ครับ
แต่ว่าตามกฎหมายรถตู้สามารถต่อเติมได้ให้เป็น สิบห้า คนต้องรวมคนขับด้วย
เป็นแถวละสี่ สามแถวเป็นสิบสองคนรวมด้านหน้าข้างคนขับสองคน
เป็นสิบสี่และคนขับอีกหนึ่งคนเป็นสิบห้าคนต้องไม่เกินนี้ครับ
ไม่เกิน สิบห้า คนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการนะครับ ทีนี้มาที่เรื่องของศูนย์วิชาการข้อมูลความปลอดภัยทางถนนก็ออกมาระบุนะครับว่า
ดัดแปลงในการไปดัดแปลงรถต่างไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ต่าง
ว่าเป็นเบาะที่นั่งนั้นจะยิ่งเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับรถตู้นั้นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ
การดัดแปลงนั้นจะรวมไปถึงเรื่องของการติดตั้งถังก๊าซ เอ็น จี วี และ แอล พี จี ยิ่งมีปัจจัยทำให้น้ำหนักของรถนั้นเพิ่มมากขึ้น
และไปส่งผลกระทบกับสมรรถนะของรถด้วยครับ รถตู้โดยสารทั่วไปที่เราใช้บริการกันทุกวันนี้นั้นนิยมติดตั้งถังก๊าซ
แน่นอนนะครับจะทำให้น้ำหนักของรถนั้นเพิ่มมากขึ้นอีกประมาณสี่ร้อยกิโลกรัม
จากปกติรถหนึ่งคันนั้นน้ำหนักประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม

พอบวกเข้าไปอีกสามถังประมาณสี่ร้อยกิโลกรัม
จะมีน้ำหนักถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ซึ่งน้ำหนักนี้ยังไม่รวมน้ำหนักของสัมภาระของผู้โดยสารที่มีการบรรทุก
ระหว่างการขนส่งผู้โดยสารด้วยครับ
และยิ่งน้ำหนักของรถนั้นเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่
น้ำหนักทั้งหมดนั้นจะมีแรงไปกดที่เพราของรถครับ
ทั้งเผลาหน้าแล้วก็เผลาหลังของรถ
เมื่อไปกดทับแบบนี้สุดท้ายจะไปส่งผลกระทบกับสมรรถนะของรถ
และความปลอดภัยในการขับขี่

และทั้งเรื่องของการเปลี่ยนเลนต่าง
ส่งผลกระทบทั้งหมดสุดท้าย
ไปส่งผลกระทบต่อความปลอดภัย
ในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้บริการที่ไปโดยสารรถตู้คันดังกล่าวดูด้วยนะครับ

ตู้แบบนี้ต้องมีการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งให้กับผู้โดยสาร
รวมทั้งอายุของรถนั้นต้องมีอายุไม่เกินสิบปีครับ